หรือว่าคุณอยากให้เดินต่อหรือไม่

วันนี้ให้เงินดิจิตอลคุณ หนึ่งหมื่น บาท
จะเอาไปใช้ไหม อ่า เจ็ดสิบ อ่า

จุดแปดห้า ตีสักแปดสิบแล้วกันนะครับ
บอกว่ารับเงินครับแล้วนำไปใช้

รับแล้วใช้ครับ ถือว่าสูงมากเลย

ไม่เอาเลยอันนี้อุดมคติแรงกล้ามาก
เพราะรู้สึกว่าไม่ควรรับเงินก้อนนี้

ไม่เห็นด้วยอาจจะรวมถึงอาจจะไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้

ใช้เพราะรับมาเฉยๆแล้วไม่ใช้ นะครับอาจจะไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ อ่า
ไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับวิธีการ

การใช้จ่ายจะเอาคืนอะไรก็ หกเดือนก็ต้องคืนรัฐแล้ว

ในการใช้จ่ายประมาณหกเดือน
ทีนี้ถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ย

แม้กระทั่งอาจารย์ที่นิด้านะ ที่สอนสายเศรษฐศาสตร์ที่ผมถามมาบางคน ครับ

จะพูดคล้ายๆกันเลยว่า กังวลหรือค่อนข้างกังวลกับโครงการนี้

เอาครับ แล้วเอาไปใช้ด้วย
ทำไมฮะมันมันจะดูย้อนแย้งกันไหมหรือมันมันยังไง มัน

หนึ่ง การที่รัฐหาเงินมาจ่ายให้ตรงนี้เนี่ย มันมีต้นทุนของเงิน ครับ
สมมุติว่ารัฐไปรัฐไปเกลี่ยมาจากงบประมาณของแต่ละกระทรวงทบวงกรม
ที่เขาควรเอาไปใช้ในการก่อสร้างอะไรแล้วแต่ซึ่งแน่นอนเมื่อเขาไปใช้ในการก่อสร้างหรือท
โครงการต่างๆมันมีการจ้างงานเกิดขึ้นเงินมันมีการหมุนลงไป ถ้าเอาเงินตรงนี้มา เขาไม่ไปรับเงินหรือเขา นอกจากไม่ไปรับเงินแล้วหรือเขารับมาแล้วไม่ใช้เนี่ย เงินมันเสียเปล่า มันเสียค่าสูญเสียโอกาสของเงินที่จะสามารถปั่นเข้าสู่ตลาด ครับ อ่า
เศรษฐกิจพายุหมุนที่รัฐบาลบอก จะไม่เกิดขึ้น
มันไม่ไป อ่าฉะนั้นเมื่อได้เงินมาแล้วต้องเอาไปใช้
เพื่อให้เงินมันหมุนให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้

กลุ่มที่สองเขาก็จะมองว่า สมมุติรัฐบาลเงินก้อนนี้มาจากการกู้
อืม ไม่ว่ากู้ใครก็ตามเนาะนะครับคำถามกู้มีดอกเบี้ยไหม

ถ้ามีดอกเบี้ย ถ้าสมมติว่าเงินไม่ได้ใช้เนี่ย ถึงว่าต้องคืนเนี่ย
จะเอาดอกเบี้ยเหมือนกันหรือเปล่า สมมติว่าสมมติว่า ห้าห้าแสนหกหมื่นล้าน นะครับ ครับ
มีคนเอาไปใช้เพียงแค่ห้าแสนล้าน หกหมื่นล้านไม่มีคนถอนไปใช้
ห้าจุดหก หรือคืน ห้าจุดหก บวกดอกเบี้ยจากแค่ ห้าจุดศูนย์
มันมีมันมีมันมีส่วนส่วนที่เสียไป
ฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเอาไปใช้เถอะ
ถ้าได้เงินมาแล้วใช้ให้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดเศรษฐกิจ
มันหมุนเวียนให้ได้ตามที่ต้องการ
เพราะว่าคือมันเหมือนแค่ว่ายังไง
คือคุณชอบไม่ชอบนโยบายเนี้ยแต่ในเมื่อมันเดินหน้าแล้ว
คุณต้องลงมือไปช่วยดันให้มันเดินหน้า

ง่ายได้ เพราะถ้าสมมติว่ามันไม่หมุนหรือมันพัง
มันไม่พังแค่เพื่อไทยครับ มันจะย้อนกลับมาหาตัวเราด้วยครับ ครับ
หรืออาจจะมองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะมองว่า
ถึงเวลาถ้าเกิดมันมันสะดุดหรือมันไม่ประสบผลสำเร็จเกิดขึ้นจริงเนี่ย
มันอาจจะถูกโทษกลับมายังตัวเองก็ได้ว่า
ก็คุณไม่ใช้เงินไง คุณไม่ใช้เงินมันถึงไปต่อไม่ได้อ่าฉะนั้น
ใช่ครับนี่ไง นักวิชาการหลายคนถึงพูดในทำนองเดียวกัน
หลายคนนะที่ผมคุยมานะจะมีไม่กี่คนนะที่บอกกังวลแล้วไม่ไม่เอาเงิน
ไม่เอามีไม่กี่ มีบ้างมีส่วนนี้มีส่วน บางส่วนนี่ ต่อ
ถ้าปฏิเสธได้ปฏิเสธ แต่ถ้าปฏิเสธไม่ได้ก็ไม่ใช้ อ่า
ไม่ใช้อะทีนี้ไอ้ส่วนที่บอกว่าต้องใช้เนี่ยเขาก็มองแล้วว่า
ในเมื่อมันจำเป็น ก็ต้องใช้ต้อง ช่วยให้มันเดินหน้าให้ได้ อืม ครับอ่
คือถึงแม้ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเพื่อไทยก็ตามเขาบอกมันจำเป็น
ข้อสี่อาจารย์ ข้อนี้ผม ข้อสี่นี้ ข้อนี้ข้อนี้เอาง่ายๆเลย
สมมุติคุณเศรษฐาวันหนึ่งฝันร้าย ตื่นเช้ามาประกาศยกเลิก

เลิกไม่ทำแล้วคำถามว่าที่รับปากไว้แล้วเนี่ย
คิดว่าเมื่อไม่ทำเนี่ย คะแนนนิยมจะเป็นยังไง อืม
นะครับก็ค้นพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าลดลงแน่นอน
หนึ่งกลุ่มคนที่เขารอเงินเขาจะโวยวาย
สองกลุ่มคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามที่ชี้ชี้หน้าบ่นตั้งแต่แรกแล้วว่า
ไม่ทำตามรับปากตั้งแต่ตอนจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
อย่างนี้เห็นไหมนี่ครั้งที่สองแล้วที่ไม่ทำตามที่รับปากไว้
ครั้งแรกก็คือเรื่องจัดตั้งรัฐบาล
นี่ก็ครั้งที่สองแล้วคือรับปากว่าหมื่นบาทก็ไม่ให้
คะแนนนิยมลดแน่ ต่อไปจะเชื่อได้ไงกับพรรคเพื่อไทย
บอกว่าไม่สนไม่มีผลเลยเลย
ไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องการเมือง
คนละเรื่องกัน ไม่ไม่ส่งผลแล้วแต่ ทำไม่ทำก็ก็ แล้วแต่
ไปตามเหตุผลตามการพิจารณาเลย

แล้วมีอีก หกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้น
กลุ่มคนนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า
ถ้าคุณยกเลิกผมจะให้คะแนนคุณ

เพราะคนที่เชื่อนักวิชาการเนี่ยเยอะ

อ่าอันนี้ก็มี แต่นโยบายไอ้เงินดิจิตอลเลยนะ ครับ

มันไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจแบบธรรมดาทั่วไปแล้ว

มันเป็นสิ่งที่ รัฐบาลเพื่อไทยต้องเทหมดหน้าตัก

คือเขาหวังว่าเมื่อเขาเทลงไปแล้วในปีหน้า
ครับ เศรษฐกิจเดินขึ้นมาแล้วดีขึ้นมา
คนมีรายได้มากขึ้นมีค่าใช้จ่ายดี

คะแนนนิยมเขาที่เสียไประหว่างการจัดตั้งรัฐบาลมันจะกลับมา อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิด
ความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมส